คุณผู้ชมใครที่อยู่อรัญญประเทศคะจังหวัดสะแก้วเนี่ย
ไลน์มาบอกเราหน่อยว่าคุณรู้จักรถฟอร์ดสีน้ำเงินในตำนานหรือเปล่า

เขาบอกว่าคนอรัญญประเทศรู้จักกันหมดเลย
หลายคนมีคลิปแต่นี่คือคลิปล่าสุดของพฤติกรรมเขาไปดูค่ะ

ไง เป็นไง เป็นไงแจ๋วอะ
เออ จริงค่ะ เออ
ยอดเลย แน่นอนแน่นอนลูกพี่ ได้ยินเสียงบีบแตรยาวมาคุณรู้เลยเห็นฟอร์ดปุ๊บใช่เขาละ เออนะเข้าใจละทำไมถึงเป็นฟอร์ดในตำนาน

ค่ะคือแค่ได้ยินเสียงแต่ปุ๊บแล้วก็เดาในใจเป็นรถฟอร์ดหรือเปล่า
แซงมาใช่จริง
และลักษณะก็คือขับปาดไปปาดมาปาดไปปาดมา
แต่คนที่เขาถ่ายคลิปไว้เขาก็ไม่อยากเข้าไปใกล้นะ

พยายามให้รถปลอดไปไกลไปห่างที่สุด

นี่คือวิรกรรมล่าสุดที่มีคนไปเจอมานะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้สร้างตำนานให้กับตัวเอง
เขาขนานนามกันว่าฟอร์ดน้ำเงิน

หลายคนเอาคลิปที่เคยเจอมาแชร์ประสบการณ์

ส่วนใหญ่เจอบนถนนสายอรัญญประเทศวัฒนานคร

ขับได้กวนมาก

ขับอยู่ดีเนี่ยก็มาปาดหน้า
แล้วก็สายไปสายมาขวางถนน

บางคนพยายามจะตามไล่บี้
แต่ฟอร์ดน้ำเงินมุดซ้ายมุดขวา

ถ้ายิ่งใครบีบแตร่ใส่
เหมือนไปกระตุกอารมณ์โกรธ
ฟอร์ดในตำนานจะเร่งเครื่องมาเลย
ปาดหน้าเลยแล้วก็สาย

ที่สำคัญคนขับอายุก็เยอะแล้วนะ
เขาเป็นห่วงความปลอดภัยเนอะ
ล่าสุดมีคนแคปทะเบียนเอาไว้ได้นะคะ
พร้อมส่งภาพไปยังเพจของสถานีตำรวจภูทรอรัญญประเทศ
แอดมินของเพจแจ้งบอกให้คนที่มีคลิปคนอื่น
ตำรวจขออีก อยากได้อีกส่งคลิปไปเยอะๆนะคะ นี่อินบล็อกไปให้หน่อย
เพื่อจะได้รวบรวมเป็นหลักฐานเอาผิดกับคนขับต่อไป

ค่ะ เขาเป็นตำนานเราอยากรู้จักเขา

เพราะว่าเกิดไปอุบัติเหตุขึ้นมากับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง